ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าคดีที่หญิงสาวคนหนึ่ง
เธอเป็นดาราเป็นนักแสดงเล่น เอ็ม วี นะไปให้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้ม ค่ะ
ช่วยเหลือทางด้านคดีหน่อยเธอบอกว่าเธอถูกหลอกไปล่วงละเมิดทางเพศ
ลักษณะถูกมอมยาด้วย นี่ฮะโดยผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นหลานของอดีตรัฐมนตรี ค่ะ
แล้วมีคุณป้าโทรมาไกลเกลี่ยบอกนี่เขาวางอนาคตให้หลานชายเขาเป็นถึงนายกเลยนะ
จะเล่นการเมืองเลยนะนี่วันนี้เขาบอก ผมขอเปิดหน้าสู้
วันนี้มาพบพนักงานสอบสวนนะฮะตามที่มีการแจ้งข้อหากันเอาไว้นะครับ
ที่สนโชคชัยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะนายอภิดิษฐ์ อินทุลักษ์หรือว่าเอ็มนะครับ
เป็นนักธุรกิจหนุ่ม ที่ถูกแจ้งข้อหาเอาไว้ถูกกล่าวหาเอาไว้มาที่สอนอโชคชัยนะครับ
นี่นะฮะผู้สื่อข่าวก็ไปรออยู่นะครับ อภิดิษฐ์หรือว่าเอ็มนะฮะ
เอ็มบอกว่าวันนี้มาทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของทางตำรวจนะครับ
ส่วนข้อสงสัยหลายสิ่งหลายอย่างอย่างเช่นเรื่องที่บอกว่าเขามีอิทธิพลหรือเปล่า
มีตำรวจคอยหนุนหลังอะไรหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่มี เป็นหลานรัฐมนตรีเป็นหลานรัฐมนตรีจริงนะ
เพราะว่าตาของเขาเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเมื่อสี่ห้าสิบปีมาแล้ว
แต่เขาไม่อยากให้เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเกี่ยวข้อง
เรื่องที่ถูกหญิงสาวคนนั้นมาแจ้งความเนี่ย เอ็มอภิดิษฐ์ ขอยืนยันนะครับ
แล้วก็กักขังอะไรวางยาสลบด้วยมอมยาด้วย
แล้วคือวันนั้นเราพบกันจริงไหมครับคือวันเกิดเหตุเราได้พบกันจริงไหม
คือผมเป็นสุภาพบุรุษผมเป็นผู้ชายนะครับผู้ชายก็ต้องยอมรับผมไปจริงครับวันนั้น
ไปจริง คือจะบอกให้นะฮะคนที่ไม่บริสุทธิ์ใจอะจะกล้ามาเปิดหน้าแบบนี้เหรอครับ
ถูกไหมครับ คือเราต้องมาเปิดหน้า เราพูดความจริง เพราะความจริงไม่มีวันตายครับ
ความจริงไม่มีวันตายครับคือเรามาเปิดด้วย ทั้งหมดเนี่ย
คือว่าเรามีแต่ความจริงเราต้องพูดความจริงนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะว่า
เวลาคนเราโกหกเนี่ยไม่ช้าหรือเร็ว สังคมก็รู้ครับ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ ไม่ได้มอมยาอะไรทั้งสิ้นเป็นความยินยอมพร้อมใจ ค่ะ
เอามาแจ้งความเนี่ย เอ็มเนี่ยนักธุรกิจหนุ่มคนนี้เขาบอกก็ถูกตัดต่อ
ท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเขาก็เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา

ขณะเดียวกันวันนี้นะครับทางฝั่งของหญิงสาวผู้เสียหายนะครับ
ซึ่งทนายตั้มมาช่วยเหลือด้านคดีอยู่นะครับ
วันนี้ทนายตั้มได้พาผู้เสียหาย มาร้องขอโอนคดีการล่วงละเมิดทางเพศ
จากสนโชคชัยซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุนะฮะ
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นในรีสอร์ทแห่งหนึ่งย่านแถวสนโชคชัยนะฮะ
ที่เป็นท้องที่ตรงนี้แต่ทนายตั้มขอโอนคดีให้ไปอยู่ที่กองปราบนะครับ
เนื่องจากไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจสนโชคชัย
นายตั้มบอกว่ามีหลักฐานการก่อเหตุของผู้ก่อเหตุอย่างชัดเจน
ไม่ได้แบล็คเมลผู้ต้องหาตามที่มีการกล่าวอ้างกับสื่อมวลชน
แต่ที่ไม่เชื่อมั่นการทำคดีของสนโชคชัย
ก็คือกรณีที่มีการนำหลักฐานสำคัญที่เป็นแชทไลน์ของผู้เสียหาย
กับผู้ก่อเหตุ ออกไปจากสำนวนคดี คือมันหายไปไหนบางส่วน มันไม่ครบนะฮะ
ทั้งทั้งที่การสอบสวนต่างเนี่ยมันยังไม่เสร็จสิ้นแล้วสอบสวนยังไม่ละเอียดรอบคอบด้วย
นะครับ ทางฝั่งของหญิงสาวผู้เสียหายยืนยันนะครับบอกว่ามีหลักฐานที่ผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุจริง
ที่มาดำเนินคดีเนี่ยไม่ได้ต้องการแบล็คเมล แล้วก็ถามผู้ต้องหากลับนะฮะ ว่าถ้าไม่ได้ทำผิดจริงเนี่ย
ทำไมต้องพยายามโทรมาเพื่อเสนอเงินเพื่อให้ยุติการแจ้งความ
หนูก็ไม่รู้ว่าทางกฎหมายเนี่ยมันต้องใช้หลักฐานอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่มีแต่คำที่เขาแบบสารภาพจากปากของเขาเองคือหลักฐานแชทตรงเนี้ยมันก็ยังอยู่อะค่ะ ยังอยู่กับปากเขาเองเป็นเป็นในข้อมูลแชทหรือเป็นอะไรฮะ คือทั้งเป็นคลิปเสียงด้วยเป็นแชทด้วยค่ะ เขามาว่าเราอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ความจริงอยู่แล้วอะค่ะคือเราก็มีหลักฐานยืนยันในจุดนี้ด้วย คลิปเสียงด้วย
ของเงินจากเขาไหม เคยเรียกของเงินจากเขาไหมฮะ อะไรนะคะ ไม่ค่ะไม่เคยเรียกขอเงินอะไรจากเขาค่ะ
มีแต่ทางเขาก็เสนอมานะครับ
พี่สาวของผู้เสียหายนะครับยืนยันว่า ในเอ็มเนี่ยติดต่อมาให้น้องสาวรับงานแสดงมิวสิกวิดีโอนะครับ
ตอนแรกก็ยัง ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะทำไมผู้บริหารถึงติดต่อมาเองนะก็ได้เสนอเรื่องของประวัติผลงานของน้องสาวไปให้ดูแล้วก็ตกลงรับงาน
ที่นายเอ็ม อ้างว่า ออก มาเปิด เผยเรื่องนี้ แล้วก็อ้างตำแหน่งอดีตรัฐมนตรีของคุณตา แล้วทำให้ตระกูลของเขาเสียหายเนี่ย น่าจะ เป็นเหตุถูกผู้ หญิง มัด ไปนะครับ
ผู้เสียหายยืนยันว่าที่ผ่านมาในเอ็มนั่นแหละเป็นฝ่ายที่พยายามใช้เครดิตของทางครอบครัวตัวเองเนี่ยมากล่าวอ้างตลอด ว่าเออกำลังจะลงสมัครจะเล่นการเมือง
จะ อย่างนู้นอย่าง นี้อย่างนั้น เพื่อให้ คนเนี่ย เชื่อถืออันนี้ ทางฝั่งผู้เสียหายเขากล่าวอ้างนะ ให้ปากคำกับตำรวจนะฮะ เพื่อดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ เพิ่มเติมนะครับ
ทนายตั้มวันนี้ได้พาผู้เสียหายมาที่สนโชคชัยนะครับเพื่อมาแจ้งความเพิ่มเติมกับ
เอ็มนะฮะในความผิด เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับเรื่องการ เข้า ถึง ระบบคอมพิวเตอร์โดยมิ ชอบ นะฮะ อภิดิษฐ์หรือ เอ็ มนะครับผู้ ต้องที่ผู้ต้องหา ออกมา พูด
เพราะว่าทางผู้เสียหายบอกว่าแชท การพูดคุยทางไลน์ในมือถือของผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุ
มันถูกยกเลิกข้อความมันถูกตัดตอน นี่เขาเอาของจริง ที่ไปกู้คืนมานะกับของที่ถูกยกเลิกข้อความเนี่ย
เอามาเปรียบเทียบกัน เธอบอกว่าช่วงที่เธอกำลังหมดสติเนี่ย ในแชทเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยทักหาระบุว่า เกิด
ขึ้นครั้งแรกพี่เข้าใจแล้วฝ่ายหญิงตอบว่าถ้าหนูเมามากพี่เป็นคนชวนดื่มและตกลงกันแล้วจะไม่ล่วงเกินกันซึ่งฝ่ายชายตอบกลับว่าพี่ขอโทษ แล้วฝ่ายหญิงก็ตอบกลับว่าแต่ทำไมยังทำคะ
ซึ่งทนายตั้มถามผ่านสื่อว่าหากผู้ชายน่าสงสารถูกรังแกตามที่กล่าวอ้างกับสื่อ แล้วหลักฐานการพูดคุยและคลิปเสียง ที่รับว่าทำอะไรอีกฝ่ายโดยไม่ยินยอมเนี่ยใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อ
ทำให้ผู้เสียหายแจ้งข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาเพิ่มเติมด้วย
ซึ่งคดีนี้นะครับ ได้มี การแจ้ง ความข่มขืนกระทำชำเรา ผมไม่อยากให้น้องผู้หญิง เสียด้วยเพราะว่า คนมันต้องเสียบ้าง
คือวัน นั้นน่ะ ผม เอ่อเฮีย ไปขับ นะฮะ ข้อหาเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายเอาไว้ แล้วแปด ข้อหานะฮะ
วันนี้มีแจ้งเพิ่มอีกสองข้อหา รวมเป็นสิบข้อหาแล้วนะครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับ หลังจากที่ตัวของนายเอ็มเข้ามาพบพนักงานสอบสวนสนโชคชัยนะครับผมให้พี่มี
ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหารับทราบนะฮะ แล้วก็สอบปากคำต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงสิบโมงเช้านะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้พยายามเข้าไปสอบถามนะฮะ คือเอ็มก็บอกกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่ามาปฏิเสธข้อหาทุกข้อหายืนยันว่าถูกแบล็คเมลจริง
ขณะที่ทนายความนะครับระบุว่าตอนนี้มีเพียงข้อกล่าวอ้าง
แต่พยานหลักฐานยังไม่ได้อยู่ในมือ
หลังจากนี้จะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวทันที
หากการแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเสร็จสิ้น
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้นัดหมายให้ส่งมอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้ง
กันยายนนี้ คือวันนี้ก็คือปฏิเส
ทุกข้อกล่าวหานะครับผมก็คือเพราะว่าเราเราโดนแบล็กเมลนะครับ ก็คือว่าพูดไม่ไม่ได้มาก ประมาณเมื่อไหร่ครับที่จะแถลงข่าวได้ ผมไม่รู้ว่าการสอบ

จะเสร็จเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวคือตอนนี้เรามีเฉพาะข้ออ้างแต่พยานหลักฐานเรายังไม่มาอยู่ในมือนะครับ เอ็มยืนยันว่าครั้งนี้เป็นการแบล็กเมย์คุณเอ็มถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับผม คิดว่าวันที่สิบสี่นี่จะเอาหลักฐานมาให้ตำรวจเพิ่มเติมหรือว่ายังไง ครับครับที่นัดกันไว้อย่างนั้นฮะ ครับผมครับ ครับผม วันนี้ยังสอบปากคำไม่เสร็จนะฮะพนักงานสอบสวนเลยเลื่อนการฝาก
ขังต่อสารอาญาจากเดิมในวันนี้เนี่ยเป็นพรุ่งนี้นะครับ เวลา
นาฬิกานะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้